ทะเลาะกับแฟนมาจากบางแคก็ เลยดิ่งไปเลยค่ะ
เข้าบ้านเข้าบ้านมาก็เครียดเหมือนเดิมก็สู้ไปนั่งรับลมอะไรที่นั่น
คิดก็มีคิดแต่ว่ายังไม่ถึงขีดสุด

ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลุงนึกไม่ให้กินนะ
ไม่ไม่กินมั่วเดี๋ยวมันเป็นวรรณโรคเดี๋ยวมันติดนะ
คิดอยู่ค่ะยังไม่ถึงจะกระโดดแค่แบบว่า
เพราะหนูเพิ่งไปได้สักแป๊บเองยังไม่นานเท่าไ
ไม่แน่นะแป๊บนึงอาจจะไอ้นี่ก็ได้

เพราะว่าอันนั้นเพิ่งไปถึงและกำลังคิดถึงครอบครัวถึงอะไรต่างนาน

แล้วคือตอนนั้นคือให้น้องนั่งอยู่ที่

แล้วจังหวะตัวเขาก็เวลาอุ้มมันก็ เท่ากับขอบสะพานอยู่แล้ว
เราก็เลยจับเขานั่งไปเลย
ก็ ขอบคุณคุณตำรวจ แล้วก็ พี่วินมอเตอร์ไซค์คุณลุง แล้วก็ประชาชนที่อยู่ตรงนั้น
แล้วก็ขอบคุณอีกส่วนก็คือ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนเพื่อนพี่น้องทุกคนที่ช่วยเหลือสนับสนุนแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีให้
ซึ่งมันเยอะมากพอสมควรแล้วจนต้องขอปิดรับบริจาคค่ะ
ถ้าจะช่วยก็ช่วยเป็นสิ่งของอะไรให้น้องเพื่อหนูจะได้สานต่อต่อยอดให้คนที่ไม่มียิ่งกว่าหนูค่ะ
คือเมื่อวานเราทะเลาะกันเราเราเครียดเรื่องอื่นได้ไหมพี่มีผสมอย่างอื่นได้ไหม หมูมันมันผสมกันหมดแหละค่ะ
เพราะว่าถ้าเรื่องแฟนอย่างเดียวอะ ทะเลาะกันแล้วเลิกกันมันคงไม่ไม่ถึงขีดสุด
เพราะว่าเลิกกันแล้วไหนก็ต้องจ่ายค่าบ้านค่าบ้านก็ติดมาสองเดือน
แบบหนึ่งว่า แกแกแกจะ แกเอาลูกไปตั้งบนสะพานราวสะพานเพื่อจะ ไอ้นี่แล้วมี
ผู้ใหญ่คือแบบลุงแก่ๆมาช่วยไว้ได้ทันก่อนหน้าผมไงใช่ครับ แล้วพอจังหวะที่เราไปเจอไปคุยไปช่วย อืมคือเราเราเราได้ได้ได้คุย
ได้ได้ได้คุยกับบีอีกคนหนึ่งเขาก็ถามถ่ายว่าไปซื้อข้าวกินไหมอะไรเขาก็ไม่เอาเขาก็ร้องไห้อย่างเดียว แต่ที่รู้มาที่เขาถามมาก็เป็นเพราะว่าหนึ่งเรื่องสามีทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเงินเรื่องค่าเช่าบ้าน เออแล้วก็เจอปัญหาเห็นปัญหาอย่างเงี้ยมันมันก็เยอะนะเพราะช่วงนี้มันก็ปัญหานี้อยู่แล้วอะอืมแต่แต่ทำกับเด็กอย่างงี้มันมันมันมันมันแรงอะ กล่อมอยู่นานไหมพี่กว่าจะยอมใจอ่อน ยอมกล่อม อยู่นานไหมคือตอนเข็นเข็น

สบายใจอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละครับคือตำรวจอะเขาก็มีมีให้เงินไปนะรวบรวมเงินนะที่ผมไปถามแกนะในสอนอครับว่าให้ให้เงินไปมามาพันกว่าบาทให้อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละแล้วก็แกพาไปส่งผมก็เลยไปที่โรงพักไปถามเบอร์ไป ถามบ้านหารายละเอียดหมดเลยเพราะว่าคนทางไลน์ทางเฟซเนี่ยเขาเขาเขาอยากให้ผมช่วยดูตรงนี้

มาถามอะไรอย่างเงี้ยคือได้ได้ได้ถามได้คุยอะไรนิดนึงก็ยังดีไงนะอะไรอย่างนั้นนะครับ ใช่ใช่ใช่แต่แต่ถ้าจริงๆนะผม ต้องขอบคุณลุงมากกว่าคนนั้นแหละเขาก็ช่วย หลายๆอย่างเลยที่ให้ให้เด็กเนี่ยมีมีชีวิตอยู่ตอนเนี้ย ก็รู้สึกอิ่มเอม